ต่อไปตำรวจมุกดาหารท่านต้องโชว์ฟอร์มแล้วล่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกแล้ว
หลอกขายลูกอมอะ หลอก ขายลูกอม ตามร้านชำที่อยู่ไกลๆตัวอำเภอออกไปอะ โอ้ ค่ะ อืม อืม
โดนอีกรายแล้วครับพฤติการพฤติกรรมเหมือนกันเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งนี่คือครั้งก่อน ครั้งก่อนนะครับ
ตอนนั้นแม่ค้าที่มุกดาหารเนี่ยเอากล้องวงจรปิดมาเผยแพร่ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าถูกเซลล์เนี่ยสองคนนี้หลอกนะเสื้อฟ้าหันหลังกับเสื้อขาวแขนสั้นหันหันข้างเนี่ย
สิบสี่กระปุกเสียเงินไปเกือบหกพันกว่าจะรู้ตัวคนร้ายหนีไปแล้ว
ก็ไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจนะแล้วก็ให้ตำรวจติดตามเซลล์สองคนนี้มาดำเนินคดีให้หน่อย
เหตุนั้นเกิดขึ้นยี่สิบเก้ากันยายนล่าสุดมาอีกแล้วครับ
เมื่อกี้เกิดขึ้นที่นานาโศกนะอำเภอเมืองนะมาอีกแล้วคราวนี้
แม่ค้าร้านค้าในชุมชนบ้านภูผาหอมหมู่แปดตำบลนาสะเมงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
มิจฉาชีพกลุ่มเดียวกันเป๊ะ ทำกันเป็นทีม
เป้าหมายร้านค้าไกลอำเภอหน่อยไปพูดจาหวานล้อมโฆษณา
โอ้โหลูกอมของผมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ได้เยอะราคาไม่แพง
อ้างว่าไม่ต้องห่วงนะซื้อไปเดี๋ยวจะทำชั้นวางสินค้าแถมให้ฟรีด้วย
แล้วก็มีข้อเสนอด้วยว่าถ้าคุณขายไม่หมดเดี๋ยวเราจะรับคืน
ถ้าถ้าทำกันตามจริงก็น่าสนใจแต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
หวานล้อมแบบที่ผมว่าไปเขาก็หลงเชื่อซื้อลูกอมไปห้าพัน
ได้ลูกอมมาหกกระปุกนะสุดท้ายพอลูกค้าจ่ายเงินปั๊บ
สินค้าไม่ครบสินะฮะแล้วเปิดดูอ้าวลูกอมอะไรอะ
กองแก๊งมากเลยนะครับแล้วชั้นวางสินค้าก็ไม่มีอย่างที่บอก
ผู้สื่อข่าวเอารูปให้ดูพี่พี่หมอนี่ป่ะหมอนี่มันไปหลอกร้านนู้นมาแล้วนะ
ใช่ไหมลองฟังพี่เขาเล่าฮะ หมดไปประมาณ วันนั้นก็เดินทางมากี่คนพี่?
คนเดียวค่ะ คนเดียวแล้ววันที่เขามาสักขาให้เนี่ย
มันมีสินค้าอะไรบ้างที่เขานำมาเสนอ มีค่ะ มีเป็นลูกอมค่ะ ครับ
เป็นลูกอมแล้วก็เป็นอมยิ้มเยอะอยู่ค่ะ อืม มันกี่กระปุกเลยวันนั้น ประมาณ
ห้าหกกระปุกเลยนะคะ กระปุกกระปุกละเท่าไหร่พี่ที่เขาเสนอ
ประมาณห้าร้อยกว่าบาทค่ะ ใช่ ห้าร้อย แล้วเขาได้บอกไหมว่า
ในกระปุกนั้นมีกี่เม็ดกี่อะไร ไม่ได้บอกจำไม่ได้มันนาน
สุดท้ายวันนั้นที่เขานำมาขายเนี่ยวันนั้นพี่สูญเงินไปกี่พันครับ
ประมาณห้าพันกว่าบาทค่ะ ตำรวจมุกดาหารต้องโชว์ฟอร์มแล้วนะครับ
สองครั้งติดติดกันแล้วถ้าท่านจับได้ร้านค้าต่าง
พร้อมจะประกาศเกียรติคุณให้ท่านนะฮะส่วนใครที่รู้เบาะแสนะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะหรือจะแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้นำชุมชนให้มาตรวจสอบก็ได้จับให้ได้หน่อยครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนฮะ โอ้โหนี่รูปภัณฑ์สันธารก็ชัดเจน
วิธีการก็รูปแบบเดิมเลย ค่ะ สองเจ้าได้ไปหมื่นหนึ่งแล้วพี่